มาติดตามความคืบหน้าคดีหวยสามสิบล้านกันหน่อยนะคะ
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะห่างหายไป
แต่เราก็ยังติดตามกันอย่างเนื่องนะคะ
เพราะเราเชื่อว่าสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมก็ยังอยากรู้อยู่ดีว่า
หวย๓๐ล้านงวดประจำวันที่๑พฤศจิกายน๒๕๕๙
เลขที่ออก ห้าสามสามเจ็ดสองหก เนี่ยมูลค่า สามสิบ ล้านบาท
ใบ๑ชุดเป็นของใครกันแน่
ระหว่างหมวดจรูนกับครูปรีชา
วันนี้คุณผู้ชมศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ได้มีการนัดไต่สวนมูลฟ้องเป็นครั้งที่สี่แล้ว
กรณีครูปีชาเป็นโจทยื่นฟ้องหมวดจรูน

คดีแรกก็คือยักยอกทรัพย์รับของโจร
คดีที่สองคือร่วมกันฟ้องเท็จ
วันนี้คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
คนที่มาถึงศาลก่อนก็คือทนายตั้ม
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดมาพร้อมทีมงาน
แล้วก็ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลมาพร้อมกับภรรยาด้วยนะ

เปิดเผยบอกว่าคดีอาญาที่ครูปีชายื่นฟ้องหมวดจรูน
ข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรวันนี้
สารนัดไต่สวนมูลฟ้องเป็นครั้งที่สี่
ยังเหลือการซักค้านครูปรีชาคาดว่า
ก็น่าจะจบในส่วนของครูปรีชาในวันนี้นะ
และจะไต่สวนพยานคนต่อไปได้เลย
และจะขอความเมตตาจากศาล
ให้นัดไต่สวนรอบละ สี่ถึงห้า วัน

อันนี้ในส่วนของคดีในส่วนของความคืบหน้า
อีกหนึ่งเรื่องวันนี้ที่ทนายตั้มพูดด้วยก็คือ

หนังสือเกี่ยวกับหวยสามสิบล้านบาท
มหากราบที่เราติดตามกันอยู่เนี่ยนะคะ
ทนายตั้มบอกว่าตอนนี้เสร็จแล้วนะ
อยู่ระหว่างดำเนินการตีพิมพ์คาดว่า
จะวางขายได้ช่วงเดือนกันยายนเป็นหนังสือที่ถือว่าเป็นบันทึกประวัติศาสตร์เกี่ยวกับคดีหวย สามสิบ ล้าน
บาท และเชื่อว่าไม่มีประเทศไหนมีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้น
ส่วนหมวดจรูนแน่นอนนะคะ
ก็พูดน้อยต่อยหนักเหมือนเดิม

ทั้งที่ว่าหวยลอตเตอรี่๓๐ล้านบาท

ก็ยังมีกำลังใจดีนะคะ
ฟังเสียงหมวดจรูนแล้วก็ทนายตั้มพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ เหนื่อยใจเหนื่อยใจ เรื่องมันยังไม่จบมันก็คงเหนื่อยใจไปอยู่อย่างเงี้ยนั้นอีกอีกนานเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้นะ จนกว่าจะ
จบเรื่องเลยนะ ผมว่า

เป็นหนังสือเรื่องปฏิหารหวยสามสิบล้าน

ก็คาดว่าน่าจะวางแผงในเดือนกันยานี้แหละ

เป็น เล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์คดีหวย
ซึ่งคิดว่าที่ประเทศอื่นไม่มี

น่าจะประมาณสองร้อยกว่าหน้านะครับ

อยากจะให้คอยติดตามเพราะว่ารับรองว่า

หวยสามสิบล้านในคดีนี้ด้วยนะครับ

ครูปรีชานายปรีชา

วรยุทธ์บุญวงศัยนะคะ เปิดเผยว่าวันนี้ ในเรื่องของการซักค้านเนี่ยนะคะ น่าจะใช้เวลาประมาณครึ่งวัน ไม่น่าจะใช้เวลานานมากนะคะ
ก็เลยมีการเตรียมพยานคนต่อไปให้สารได้ไต่สวนเพิ่มเติมในช่วงบ่ายด้วย
ส่วนกรณีที่ว่าฝ่ายของทนายสิทธาก็คือฝ่ายตรงข้าม
อยากจะขอร้องให้ศาลนัดไต่สวนทีเดียว สี่ถึงห้า วัน
เพราะว่าเวลาไต่สวนปกติก็ใช้เวลาหนึ่งวัน
เขาบอกว่าพยานมันมีเยอะทนายสิทธาอยากให้ครั้งนี้ สี่ถึงห้า วันได้ไหม
อันนี้บอกถ้าสมมุติว่าเป็นคำสั่งศาลครูปรีชาบอกก็จะยอมทำตาม
อันนี้คือการให้สัมภาษณ์แล้วก็เข้าไปในศาล
ทีนี้มีการถามครูปรีชาถึงหนังสือด้วย
ทนายตั้มนี่เขียนที่หลังครูปีชานะแต่ครูปีชาเขาบอกเขาก็มี
อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์ในสังคมไทยเลย
มีการพูดถึงเรื่องนี้บอกมีคนสนใจสั่งจองเยอะนะ

สั่งต้องสั่งสองฝ่ายสิคะเราต้องอ่านทั้งสองเล่ม

เขาบอกว่ามีคนสนใจแบบนี้
หลังจากเสร็จสิ้นในชั้นศาล
วันนี้ขั้นตอนต่างภารกิจที่เกี่ยวกับสาร
วันนี้จะเตรียมวางแผนในการรับจอง
จะให้จองเมื่อไหร่วันไหนอย่างไรช่องทางไหน

ถ้าสั่งจองแล้วช่วงที่ได้รับหนังสือ

ทีนี้ถามถึงเงินรายได้เกี่ยวกับการที่จะขายหนังสือ
ครูปรีชาบอกจะเอาไปทำบุญที่วัดในจังหวัดเลย
ใครที่อยากจะทำบุญช่วยครูปีชานะคะรอนะคะน่าจะมีออกมานะคะ
ส่วนเรื่องของการทำงาน
หลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ
ได้มีคำสั่งย้ายครูปรีชา
ไปช่วยราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตแปด
ในขณะที่มีการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรง
ครูปีชาบอกว่าแม้ตอนนี้จะไม่ได้ไปสอนหนังสือ
เพราะว่าต้องไปทำงานที่สำนักงานเขต
ก็บอกว่าก็ทำงานทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายตามปกตินั่นแหละ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรรอแค่คดีเสร็จ
แล้วก็จะกลับไปทำงานที่โรงเรียนต่อ
ก็คือโรงเรียนเทพมงคลรังศรีนะคะ ฟังเสียงครูปรีชาหน่อยค่ะ
ตอนนี้ก็ช่วยปฏิบัติหน้าที่ราชการอยู่ที่ สำนักงานเขต
ที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตแปดศูนย์ประสานงานครับ
อืมก็เหมือนเดิมเนาะ อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ทำหนังสือเหมือนกันนะครับครู ครับ
รู้สึกไงเราจะซื้อเขามาอ่านด้วยไหมเนี่ย

ของผมก็จะเป็นเรื่องแรงบันดาลใจ
ในการที่ทุกท่านสักวันหนึ่งทุกท่านจะต้องมีคดีความ

ท่านจะมีการครองตน การมีสติ
การใช้ หลักธรรมมาอย่างไร
ให้เราสามารถอยู่คดีความได้อย่างมีความสุข
บนพื้นฐานของหลักความจริงนะครับ
หนังสือก็ออกมาแล้วคิดว่าจะเดี๋ยวจะเปิดจอง
เปิดให้จองแล้วก็คิดว่าสิ้นเดือนนี้
ก็คงจะได้รับกัน จะออกวางจำหน่าย
นะครับ ทำมาสักประมาณกี่เล่มครับ ก็ สองพันห้าร้อย เล่ม

ถ้ามีการจองเยอะถ้ามันยังมีความต้องการ
ของผู้ที่สนใจเราก็คุณครูก็คงจะเพิ่มนะฮะ ครับใช่ครับ

ทีนี้ไฮไลท์มันอยู่ตรงจุดนี้ค่ะคุณผู้ชม
หลังจากที่ มีการไต่สวนมูลฟ้องสักค้านอะไรช่วงเช้าเสร็จ
พอพักกลางวันปุ๊บทนายสิทธาก็คือทนายตั้มเนี่ย
ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
บอกว่าในการซักค้านครูปรีชาภาคเช้า
ครูปรีชามีการรับสารภาพในบางเรื่อง
แต่เดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์ในช่วงเย็นหลังจากที่ไต่สวนภาคบ่ายเสร็จ
แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานค่ะทนายตั้มได้มีการโพสต์ในเพจของทนายสิทธาเนี่ยนะคะ
ก็มีการโพสต์ใจความสำคัญก็คือ
ปรีชารับสารภาพแล้วคลิปคนก้มเก็บหวยได้
ไม่ใช่ลุงจรูนใครก็ไม่รู้เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มไม่สามารถระบุ
ใคร เลยไม่ขอยื่นเป็นพยานหลักฐานในศาลส่วนคลิปที่เคยกล่าวหาว่าลุงจรูญรับสารภาพที่สภ.เมืองกาญจนบุรีในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้า
ก็ไม่เคยเห็นและไม่เคยได้ยินมาก่อน
แฮชแท็กปิดเกมปรีชา
แฮชแท็กหวยสามสิบล้านบาท
หลังจากนั้นไม่นานอันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคลิปก่อนรองสุดท้าย
หลังจากนั้นทนายตั้มมีการโพสต์คลิปสุดท้ายด้วยนะ
บอกว่าคนชั่วต้องรับกรรม
คลิปสุดท้ายทนายตั้มโพสต์แบบนี้บอกว่า
อาจจะเป็นโพสต์สุดท้ายเรื่องหวยทนายโจทย์ร้องศาล
ที่ผมเอาความจริงมาโพสต์ให้ประชาชนรับรู้
เลยขอให้สารวางข้อกำหนดอีกรอบ
ถ้าสารสั่งห้ามคงพูดเรื่องนี้ไม่ได้อีกแล้ว
ขอให้ทุกคนมั่นใจยังไงคนบริสุทธิ์ต้องได้รับความเป็นธรรม
ชั่วต้องได้รับผลกรรมอย่างแน่นอน
คดีนี้ยังอีกยาวนะคะตอนนี้แค่เริ่มต้น
สำหรับในชั้นศาลนะคือศาล ชั้นต้นอยู่เลย ค่ะ ค่ะ